คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนั้น
และรอบนี้ถือว่าทำให้ราคานั้นต่ำสุดเป็นประวัติการครับ
คนที่จำเป็นจะต้องใช้ไฟฟ้านะครับ
แล้วก็ต้องจ่ายค่าไฟราคาแพงในช่วงก่อนหน้านี้
จากนี้ไปเนี่ยเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมจะจ่ายค่าไฟที่ถูกลงครับ
นายวิรพลจิรประดิษฐกุลโฆษกกรรมการ
กำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.
หรือค่าไฟฟ้าผันแปรสำหรับการเรียกเก็บ
ในงวดเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้า
ลดลง ยี่สิบแปดจุดสี่เก้า สตางค์ต่อหน่วย
เนื่องมาจากว่าต้นทุนค่าเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า
โดยเฉพาะราคาก๊าซธรรมชาติได้ปรับลดลงตามราคาน้ำมันเตา
เฉลี่ยย้อนหลัง หกถึงสิบแปด เดือนครับ
รวมถึงการเลื่อนจ่ายไฟแล้วก็การยกเลิกสัญญา
ของผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนที่ใช้พลังงานหมุนเวียนบางส่วน
ทำให้ค่าใช้จ่ายตามนโยบายของรัฐ
ต่ำกว่าที่คาดการไว้มากครับ
ก็จะทำให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยของผู้ใช้ไฟฟ้าทุกประเภท
จะอยู่ที่ประมาณ สาม บาทกับอีก สี่สิบสอง สตางค์ต่อหน่วย
โดยประมาณนะครับ หรือลดลงร้อยละ เจ็ดจุดหกแปด ครับ